เขาไปซื้อไข่ไก่มานะฮะตั้งใจจะตอกไข่เอาไปทำกับข้าวกิน
ก็ตอกป๊อกแล้วก็เอามาลงไปในชาม
ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมมันมีเป็นริ่มเลือดออกมา
เป็นริ่มเลือดก็เลยไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันเป็นไข่ที่ทำคุณสัยมนต์ดำหรือเปล่า
เราเคยอ่านข่าวกันบ่อยว่ามันจะมีอะไรเส้นผมใช่ไหมมีตะปูใช่ไหม
แล้วเป็นเลือดแบบนี้สีแดงแบบนี้เขาก็เลยเอาโพสต์ลงโซเชียล
ช่วยดูหน่อยว่าเอ๊ะมันเป็นไข่มนต์ดำหรือเปล่าหรือมันกินได้หรือเปล่า
หลายคนก็สงสัยนะฮะปกติแล้วไอ้ไข่ขาวมันจะใสใช่ไหม
อันนี้มันก็เป็นแดงคล้ายกับไข่แบบมนต์ดำเขาว่าอย่างนั้น
ก็เลยแบบสงสัยครับถามไปยังเพจเดี๋ยวดังเดี๋ยวจัดให้
ก็เลยออกมาแบบนี้ในเวลาต่อมามีผู้รู้เขาบอกว่า
สาเหตุของไข่ที่มันออกมาเป็นสีแดงเป็นริ่มเลือดแบบนี้เนี่ย
มันเกิดจากความผิดปกติของเส้นเลือดที่มันหล่อเลี้ยงบริเวณผิวของไข่แดง
มันเกิดการปริแตกทำให้มันมีเลือดซึมอยู่ในไข่นะฮะ
บางครั้งมันเกิดจากการที่มีเลือดออกจากรังไข่
หรือว่าท่อนำไข่ระหว่างที่แม่ไก่มันกำลังสร้างไข่ขึ้นมา
ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะ กินได้นะ กินได้
ก็ทำให้มันสุกซะคุณก็ตีให้มันเข้ากันซะ
เลือดที่เห็นเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อร่างกาย
แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อนะฮะสารอาหารในไข่ยังครบถ้วนเหมือนเดิมนะฮะ
อันนี้ก็ฝากไว้เผื่อบางคนแบบไปตอกแล้วไปเจอแบบนี้
แต่บางทีถ้าเกิดไอ้ไข่ที่เขาไปทำคุณสัยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่เคยเจอแต่แบบเป็นจุดเล็กกลมเท่านั้นสีแดงนะฮะ